ส่วนภาคเหนืออากาศดีหลายที่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์โอ้โห

ดังนั้นเราไปเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ

แถลงข่าวการจัดงานเทศกาลสตรอเบอรี่

ช่วงนี้เยอะในหลายจังหวัดเลยนะคะ
ใช่นะครับแต่งานเขาชื่อว่าหนาวนี้ที่อุ้มเปี้ยมแน่

จัดระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสองธันวาคมบริเวณลานสาวกอดนะครับ
รวมทั้งปีนี้เป็นปีแรกที่สตรอเบอรี่ของอำเภอพบพระออกผล

บอกสตอเบอรี่ไทยที่เป็นสีขาวแบบนี้
ต่างกับสตรอเบอรี่ต่างประเทศที่เป็นสีแดงนะ

สีขาวแบบนี้จะกึ่งเปรี้ยวหน่อยแต่ว่าหวานดี

ต่างประเทศมานี่คือแดงทั้งลูก
เขาแดงฉ่ำเขาจะหวานฉ่ำ
มาจากบางที่ก็จะแดงช้ำขึ้นไปอีก
ใช่บางทีคนชอบแบบว่าสตอเบอรี่ไทยเนี่ยนะ

เขาบอกว่าทางอำเภอก็ต้องระบายผลผลิตกับนักท่องเที่ยว

อุ้มเปี้ยมเป็นจุดพักรถกึ่งกลาง

ว่าจะมีนักท่องเที่ยวแวะชมช็อปชิม

กับสตรอเบอรี่ของอุ้มเปี้ยมเนี่ยนะครับ
แล้วก็ชมการแสดงของชาวเขาเผ่าโม้ง
ที่มาแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเขาในรูปแบบต่าง
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสินค้าโอท็อป
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน

เปิดงานเปิดงานต้องทานโชว์กันหน่อยนะคะ
จากอำเภอพบพระค่ะยังอยู่ที่จังหวัดตาก
มาอีกหนึ่งอำเภอพาไปเที่ยวที่แม่สอดนะคะ
ตอนนี้อากาศหนาวเย็นเหมือนกันนะคะ
ทำให้ดอกปอเทืองหลายสิบไร่ค่ะ
บานสะพรั่งอยู่ที่บ้านม่อนหินเหล็กไฟ
ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดนะคะ
นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปและกลับได้นะคะ
หลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูแวะที่นี่ก็ได้นะคะ
โดยเกษตรกรในอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระ
ก็มักจะปลูกดอกปอเทือง
เพื่อใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพง

ออกดอกบานสวยรอเก็บเมล็ดก็ได้
จากนั้นปลูกพืชผักอะไรก็จะสวยงาม

ใช่ค่ะตอนที่เขาออกดอกแบบนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปได้ด้วย

ยังอยู่ที่ภาคเหนือที่แม่ห้องศร
ที่หมู่บ้านกะเหลี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเท่า
ตำบลผาบ่องอำเภอเมือง

ผาบ่องน่าไปที่ท่องเที่ยวสวยแบบวิถีชีวิต

แล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของชาวกะเหลี่ยงคอยาว
หรือว่าชนเผ่าปะดองนะคะซึ่งมีอยู่จำนวนมาก
แต่ว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการจราจรค่อนข้างติดขัดนะคะ
เพราะว่าหมู่บ้านกะเหลี่ยงคอยาวที่นี่
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ไกลจากตัวเมืองมากที่สุด

เมืองมากที่สุดแต่ว่าถนนก็ค่อนข้างแคบเหมือนกันนะคะ
บอกว่าใกล้นี่ก็คือสิบกิโลเมตรเท่านั้น
ขับรถส่วนตัวไปได้คนก็เลยนิยมไป

นะคะถึงแม้ว่ากลุ่มกะเหรี่ยงคอยาว
หรือในทุนจะไม่มีรายได้จากการเก็บค่าเข้าชม
เพราะคนไทยนั้นเข้าชมฟรีค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องเสียเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท
ทำให้ชาวกะเหลี่ยงคอยาวก็มีรายได้
จากการจำหน่ายสินค้าของฝากของที่ระลึก
ให้ถ่ายรูปให้ลองใส่ปลอก

ส่วนใหญ่ถ่ายรูปมานะกับเด็กนะครับ
ส่วนที่บริเวณภูชีฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
โอ้โหคุณนักท่องเที่ยวไปเยอะมาก

พากันเดินทางจากเชิงเขา
ขึ้นยอดภูชีฟ้าประมาณเจ็ดร้อยหกสิบเมตร

ยังไม่ถึงกิโลนะฮะ

คอยดูพระอาทิตย์ขึ้นโผล่พ้นทะเลหมอก
เป็นภาพสวยงามประทับใจก็ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ
หลายคนตั้งเต็นต์แบบนี้นะครับ

อุณหภูมิลดลงเหลือ แปด องศาเซลเซียสเองนะครับ
ดังนั้นไปตั้งเต็นต์หรือว่าจะจุดไฟต้องระวังกันด้วย

โอ้โหทะเลหมอกหมอกลัดเลาะอยู่บนเขาอะ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฐานตำรวจประชาชน
เขาจัดเวรยามดูแลความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่คุณ